น้ำมันราคาแพงมาแรงทุกประเภทเลย

ไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินแก๊สโซฮอลอะไรต่าง

ในการสำรวจตรวจสอบความเดือดร้อนของประชาชน
ไปพูดคุยกับพี่วินไปพูดคุยกับรายเดอร์

นี่คุณผู้ชมไปพบกับคุณป้าทองยุ่นนาธายับนะฮะ

อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
คุณป้ามีอาชีพรถพ่วง
รถเลขขายกับข้าวมากว่า สิบห้า ปี
เล่าให้ฟังบอกโอ้ตั้งแต่ทำอาชีพนี้มานะ
ไม่เคยเจอปัญหาน้ำมันของแพงเท่านี้มาก่อนเลย
หลานของทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย

โอ้โหลูกค้าก็ไม่มีเงินจะซื้อ
ลูกค้าหายไปหลายรายเลยนะคุณ
แต่ก่อนเคยขับรถพ่วงรถเร่ขายเข้าไปในพื้นที่ชุมชน
จะมีลูกค้ามาเรียกหน้าบ้านเลย
จอดจอดหน่อยแม่ค้าแม่ค้าขาจอดหน่อยจอดหน่อยขอซื้ออันนี้หน่อย
ตอนนี้ลูกค้าไม่เรียกเลย
ขับไปที่ไหนต้องบีบแต่เป็นลูกค้าจ๋าอยู่ไหน
คุณป้าบอกไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนเลย
จากเดิมเคยซื้อของมาเพื่อจะมาขายนะคุณนะ
ซื้อของมา สองร้อย สามร้อย บาทเอาลงทุนไป
ตอนนี้ต้องลงทุนซื้อขายน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลย

และรายได้ก็หดหายแทบไม่มีกำไร
และอีกอย่างน้ำมันขึ้นป้าก็ขับไปไหนไม่ค่อยได้

โอ้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือรถพ่วงข้าง

นึกถึงรายเดอร์ค่ะเวลาขี่ไปส่งของ
นี่รายเดอร์ก็บ่นอุบได้รับผลกระทบมาเหมือนกันนะ
น้ำมันขึ้นราคาแบบนี้คุณคิดดูสิเมื่อก่อนนะ
เขาเติมวันหนึ่งร้อยหนึ่งก็วิ่งรับงานได้หลายรอบ
ทุกวันนี้มันเพิ่มมาเกือบเท่าตัวค่ะ
บางทีต้องเติมวันหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างสองร้อยบ้างแบบนี้

บางทีเติมเต็มถังวิ่งได้เป็นสิบวันเลย
ตอนนี้เติมเต็มถังวิ่งได้ห้าวันหกวันก็หมดแล้ว
รายเดอร์อย่างพวกเราได้ค่ารอบเท่าไหร่เองคุณ
ยิ่งต่างจังหวัดพื้นที่เล็กยี่สิบบาท

ไม่คุ้มเลยนะฮะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เดือดร้อนเหมือนกัน
พี่วินนี้นะฮะอยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรำ
ตอนนี้โอ้โหบอกแบกรับต้นทุนราคาน้ำมันไม่ไหวแล้ว
หลายคนพากันไปทำอาชีพอื่นนะคุณ
จากปกติมีในวินอยู่สามสิบกว่าคัน
ตอนนี้ในวินเหลือกี่คันรู้ไหม

วิ่งวินมาตั้งแต่น้ำมันลิตรละยี่สิบกว่าบาท
ทุกวันนี้นะลิตรละ สี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์แล้ว

จากปกติเติมวันละหกสิบบาทก็เต็มถัง

แต่ทีนี้ก็ไม่สามารถขึ้นค่าโดยสารได้

มันต้องขนส่งจังหวัดเขาอนุมัติใช่ไหมคุณ

แต่ก่อนเคยวิ่งได้วันละ ห้าร้อยหกร้อย บาท
ทุกวันนี้โอ้โหวิ่งได้ไม่ถึงสองร้อยบาทเลยนะฮะ

ให้เหลือลิตรละที่เคยเหมือนสัญญากันไว้นะ

ให้กับผู้มีอาชีพหาเช้ากินค่ำด้วยนะฮะ

เดี๋ยวสินค้าอื่นก็จะทะยานตามอีก